เร็จของคนไทยนะครับทั้งประเทศเมื่อวานได้ดูกันถือว่า
อุ่นหนาฝาข้าง ชื่นมื้นรับสงการเลย
กลับมาผมว่าแฟนเนี่ยเยอะเต็มสนามบินแน่นอน

ผมไปอยู่แล้วนะครับผมชอบไปเก็บเกี่ยวความสำเร็จ
คือไปเขาเรียกว่าไปเกาะคำดังคนอื่นหรือว่ากันเถอะนะครับ
ไปติดตามบรรยากาศใช่ไหมมาฝากคุณผู้ชม
จริงแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ทุกคนให้ความสำคัญกับทุกข่าว

แต่เมื่อวานต้องยอมรับว่าข่าวดีแซงหน้าข่าวไว้ดีทุกข่าว
ใช่ครับ คือเป็นสิ่งที่เธอนั้นพยายามมาแล้วอยากจะเป็น อยาก จะไปให้ถึงก็คือมือหนึ่งของโลกนะครับครับ
เมื่อวานเป็นเกมที่ไม่ง่ายเลยนะครับถ้าใครได้ดูเพราะว่าเขาเล่นดีมากนะครับทางซุนหยู
ยืดไปข้างหน้าข้างหลังให้เขานั้นขยับตัวเยอะแต่เขาก็ยาวเหลือเกินเก็บได้หมดเลย
ซุนอยู่นี่มาเล่นในรายการนี้ในฐานะแชมป์เก่าด้วยนะครับ แล้วก็ ในเกม แรกนี่ทำได้ดีด้วยนะ ครับ ก็ป้องกันแชมป์ เลย
ที่ทุกคนอยากให้เป็นมีความนิ่งนะครับเล่นในเกมของตัวเองนะครับ
ร่างกายถือว่าความสดน้อยกว่าเพราะว่าเล่นสามอาทิตย์ติด
นี่รายการที่สามไม่ได้พักเลยนะครับจะชนะไปได้
และ ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ นะครับคว้าแชมป์ซูเปอร์ซีรีส์

นี่เป็นคนแรกของโลกนะครับถ้าหากนับสามรายการติดต่อกันแบบ
ติดต่อกันรวดไม่มีการพักน้องเมย์จะเป็นคนแรก
แต่ถ้าเกิดว่านับแบบไม่ติดต่อกันจะเป็นคนที่สามนะครับ

แล้วก็ดีเซลเลอร์ในปี สองพันสิบสอง นะครับ
จากนี้น้องเมย์ก็ยังสร้างสถิติ
ชนะ สิบห้า เกมรวดภายใน ยี่สิบเอ็ด วัน

ซึ่งแชมป์รายการนี้ถือเป็นแชมป์รายการที่สี่ในปีนี้ของเธออีกด้วย
และจะทำให้น้องเมย์ขยับขึ้นจากมือสอง

แทนที่แคโรลิน่ามารินจากสเปนในสัปดาห์นี้
ไปฟังเสียงของเธอขอบคุณคนไทยกันหน่อยครับ

ก็ขอขอบคุณทุกแรงใจค่ะที่ส่งมาให้แล้วก็เมย์เองเมย์ก็เชื่อมั่นว่า
เมย์สามารถเป็นมือหนึ่งโลกได้แล้วเมย์ก็เลยคิดว่าแบบ
ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นไงในช่วงเกมแรกก็ยังสามารถประคองตัวเองให้ชนะได้ค่ะก็
วันนี้ก็อาจจะมีลูกที่ผิดพลาดไปบ้าง แต่ว่าก็กลับมาได้ก็รู้สึกดีใจค่ะ
ที่มีคนไทยคอยให้กำลังใจแล้วก็ยังเชื่อมั่นในตัวเมย์นะคะ
ก็ขอขอบคุณค่ะ แล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจเมย์ในรายการต่อ
ต่อไปนะคะ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกแรงใจค่ะที่ส่งมาค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับคะแนนสะสมในสัปดาห์หน้านะครับ ก็จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในพฤหัสบดีนี้
ไม่ต้องรอประกาศแล้วเราคิดคำนวณมาให้เรียบร้อย
น้องเมรัชนกครับจะขยับจาก แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปด คะแนนนะครับ
ขึ้นมาเป็น แปดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสอง คะแนนโดยคะแนนนั้นมาจาก สิบ รายการตามลำดับ
ส่วนอีก ห้า รายการมาจากการคว้ารองแชมป์และแต้มจากการเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับ
นั่นทำให้เธอนั้นเพียงพอแล้วล่ะที่จะผ่านแล้วก็เป็นอันดับหนึ่งของโลก
ในการประกาศอย่างเป็นทางการในสัปดาห์นี้ที่จะถึงนี่แหละครับในวันพฤหัสบดี
ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ถึง หนึ่ง พฤษภาคมให้ได้
แล้วก็เนื่องจากน้องเมย์นะครับมีคะแนนในส่วนนี้อยู่ เก้าพันสองร้อย คะแนน
หลุดจากการคิดคำนวณหลังครบ ห้าสิบสอง สัปดาห์
ดังนั้นจึงต้องทำผลงานให้เทียบเท่ากับปีที่แล้วครับเพื่อไม่ให้คะแนนสะสมนั้นลดลง
ซึ่งหากน้องเมย์ไม่ได้แชมป์และเข้าไม่ถึงรอบรองชนะเลิศ
คะแนนสะสมจะลดลงมาจากเดิมประมาณ สามพัน คะแนนเลยทีเดียวนะครับ
ซึ่งหลังจากการคว้าแชมป์นะครับรัชนกก็ได้โพสต์อินสตาแกรมหรือว่า ไอ จี ส่วนตัวถึง สาม ภาพด้วยกันนะครับ
ภาพแรกเป็นภาพหวานเลยครับเป็นภาพวีดีโอคอลกับแฟนหนุ่มอย่าง คุณตะวันปานวิทย์ทองน่วมนะครับ
แล้วก็มีแคปชั่นที่ว่าอะไรนะคะไฟเขียวสามแชมป์ ไฟเขียว
ซึ่งจริงก่อนอันนี้เนี่ยเขาก็ดูอยู่ห่างอยู่แล้วนะครับแต่ขอให้ไม่เสียระบบในการฝึกซ้อมซึ่งน้องเมย์ก็ทำได้ดีครับ
นี่ก็ขอขอบคุณแฟนด้วยนะที่ตามเชียร์เธอแล้วก็ในที่สุดเธอก็ทำได้อย่างที่เธอหวังก็คือการเป็นมือหนึ่งของโลกนั่นเองนะครับ
ครับมันมีแฮชแท็กอีกอันนึงนะความรักชนะทุกอย่าง
แต่ตอนนี้มันมีฮิตมากเลยคำนี้

กดไลค์แล้วก็เหมือนกับว่าไปแสดงความยินดีว่าเธอทำได้แล้ว

ส่วนทางด้านคุณปัณวิทย์ทองน่วมก็โพสต์บนไอจีส่วนตัวเช่นกันนะครับ
เป็นภาพวิดีโอคอร์ที่คุยกับน้องเมย์นั่นแหละ
พร้อมกับข้อความขอบคุณรัชนกที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศนั้นมีความสุขครับ
วันนี้ก็จะเดินทางกลับมานะครับถึงท่ากัศยานดอนเมือง
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับแล้วก็จะพักประมาณหนึ่งสัปดาห์
ก่อนจะป้องกันแชมป์เอเชียที่เมืองอูฮั่นประเทศจีน
ซึ่งเป็นรายการสุดท้ายของการเก็บคะแนนคัดเลือกไปโอลิมปิกเกม
ที่กรุงริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลครับ

รายงานสดมาให้ติดตามกันในช่วงของรายการชัดข่าวเที่ยงครับ

คุณผู้ชมยังสามารถไลน์กันเข้ามาให้กำลังใจน้องเมย์กันได้นะครับ
ครับก็ติดตามกันได้นะครับความหวังต่อไป
นั่นก็คือเป้าหมายหลักที่คนไทยต้องการคือเหรียญทอง
แต่ผมเชื่อว่าด้วยจิตใจตอนนี้อาการบาดเจ็บที่ไม่มีแล้ว

ผมว่าโอกาสที่เราจะมีเหรียญมีแน่นอนครับ